เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจ
เราออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ

ออกพรรษาวันพระใหญ่นั่นเองนะฮะ

นี่ผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วก็ท้องฟ้าสวยงามมาก

เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือนอกเหนือที่จากจะเป็นวันออกพรรษาแล้วเนี่ย
ยังมีเทศกาลยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะฮะ
ก็คือประเพณีไหลเรือไฟนั่นเองนะครับ

เดี๋ยวเขาจะมีการรำฟ้อนถวายพระธาตุพนมกันด้วยนะครับ
เราไปชมความสวยงามพร้อมๆกันครับ
ถ้าพูดถึงพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย
พระธาตุพนมถือเป็นหนึ่งในนั้น

โดยเฉพาะในภาคอีสานที่เชื่อมโยงมาอิงกับตำนานการสร้างพระธาตุพนม
และถ้าพูดถึงงานประเพณียิ่งใหญ่ระดับประเทศ
งานไหลเรือไฟนครพนมต้องเป็นหนึ่งในนั้น
วันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของจังหวัดเล็กที่อยู่ติดแม่น้ำโขงแห่งนี้
ที่รวบรวมความที่สุดระดับประเทศเอาไว้ในจังหวัดเดียว

ถึงแล้วนะครับก็จะมีทั้งการถือพานมีทั้ง
นางรำที่รำกันอย่างพร้อมเพียงสวยงามมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกัน
นอกจากความร่ำรวยทางประเพณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์

นครพนมยังเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติภัณฑ์
ดังนั้นเมื่อมีการจัดงานรำบูชาหน้าพระธาตุแบบนี้
ได้รวบรวมชนเผ่าต่างถึงแปดชนเผ่าในนครพนมมารำถวายอย่างยิ่งใหญ่
ดังภาพที่เห็นนี่แหละครับสุดยอดจริง
เอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไทยแลนด์จริงนะ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำโขง
นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะมีการเริ่มปล่อยเรือไฟทีละขบวนนะครับ

นะฮะแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้ครับยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
แล้วก็เป็นขนาดไซส์มาตรฐานเขาบอกนี่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะ
แต่ว่าดูสิครับแค่ ห้าสิบ เมตร ที่เขาบอกว่าเป็นไซส์มาตรฐานเนี่ย
ยังยิ่งใหญ่ อลังการมากๆเหมือนเรากำลังดูเรือที่อยู่ในหนังฮอลลีวูดอะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมลองดูไปที่รายละเอียดของตัวเรือนะฮะเราจะเห็นสถาปัตยกรรม
ซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ และสูงขนาดนี้แล้วลอยอยู่บนน้ำได้ยังไง
ยังไม่จบนะครับถ้าเกิดดูดีดีนะฮะจะเห็นเหมือนเป็น ตะเกียงนะครับ
เขาจะร้อยเป็นสายซึ่งจะเป็นลวดลายที่แต่ละชุมชนเนี่ยมีการคิดมาว่า
แต่ละชุมชนปีนี้จะเล่าเรื่องอะไรนะฮะตอนนี้เราดูนี่เราอาจจะยังไม่รู้หรอก
มันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่จะได้เห็นในตอนที่เขาไหลเรือไฟกันจริงนะครับ
แต่ว่าคือแค่มาเห็นแค่นี้ผมบอกเลย คุ้มมากๆ ปีหน้าห้ามพลาดนะครับทุกคน
อกจากความยิ่งใหญ่ของเรือแต่ละลำที่ชาวบ้านแต่ละอำเภอช่วยกันสร้างแล้ว
ยังมีการจัดซุ้มออกร้านแสดงผลงานผลิตภัณฑ์
ของแต่ละอำเภอที่เรียกว่าต่างคนต่างก็งัดเอาของดีของเด็ดของอำเภอตัวเองออกมาโชว์กันเต็มที่ครับ
นี่ฮะเราจะเห็นว่าจะมีซุ้มของแต่ละอำเภอนะครับที่เขาจะมาประจำเรือไฟของแต่ละอำเภอนั่นเองนะครับ
อย่างที่นี่ก็เป็นเรือไฟของอำเภอบ้านแพงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ชุมชนอำเภอท่าอุเทนนะครับ ก็จะมีการเอางานหัตถกรรม
หมด นะครับ ตะเกียง ทั้งหมดสอง หมื่นกับ สิบดวง นะครับ สอง หมื่นกับ สิบดวงไม้ไผ่ มาโชว์มี การจำลองรอยพระพุทธบาทนะครับ ให้เรารู้ว่าที่อำเภอนี้มีของดีอะไรบ้างครับ
กัมมังปะทักขินังปะ
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่หน้าบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ซึ่งด้านหลังผมตอนนี้นะครับเป็นพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์นะครับ
ไฟพระฤกษ์นี้ก็จะส่งต่อไปตามตะเกียงของแต่ละชุมชน เพื่อนำไปใช้ในการจุดเรือไฟของแต่ละชุมชนนั่นเองนะครับ
ท่านประธานในพิธีจุดไฟพระฤกษ์
อยากจะบอกว่าความพิเศษของที่จังหวัดนครพนมเนี่ยคือเขายังเป็นการใช้ไฟแบบดั้งเดิม
คือถ้าเป็นเรือไฟที่อื่นอาจจะมีการใช้หลอดไฟหรือว่าอะไรที่เป็นทันสมัยนะครับ
แต่ที่นี่ยังคงเป็นไฟจริงๆแล้วก็มีการผ่านกรรมวิธีทางศาสนาแบบนี้นะครับ
อัญเชิญไฟพระฤกษ์แบบมงคลแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามและงดงามมากๆเลยล่ะครับ
ก่อนจะได้ชมภาพความยิ่งใหญ่ของการไหลเรือไฟ
เราไปทำความรู้จักกับประเพณีนี้กันก่อนว่า จริงๆ แล้วมีจุดเริ่มต้นความเป็นมาอย่างไร
และคนที่จะเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนนี้ครับ
อาจารย์นิวัฒน์กรรมการตัดสินเรือไฟประจำปีนี้
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับกรรมการตัดสินเรือไฟประจำปีนี้นะครับได้รับเกียรติมากๆ

ประเพณีไหลเรือไฟครับผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน สวยงามมากๆเลยครับอาจารย์
อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปหรือว่าประวัติแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นยังไงเหรอครับ อ๋อครับ

แสดงธรรมเทศนาในเมืองบาดาล พอขึ้นมาก็ประทับรอยพระบาทอยู่ที่ ครับ
ริมฝั่งแม่น้ำ เราก็ถือโอกาสว่าลอยเรือไฟนี่เป็นลอยเพื่อ ครับ

ต่อคน เพราะฉะนั้นคนจึงต้องบูชาแม่น้ำ ครับ
หนึ่งเพื่อบูชาแม่น้ำ เพราะว่าแม่น้ำมีบุญคุณ ครับ
ครับผม ครับ สองขอขมาแม่น้ำ เพราะอยู่กับแม่น้ำอาจจะทำล่วงเกิน
ทำสิ่งปฏิกูลลงไปก็ได้เป็นการขอเข้ามา ครับ
และประการที่สาม เป็นการแสดงความกตัญญู อื
ซึ่งความกระตันอยู่นี้เป็นคุณธรรมข้อแรกของมนุษย์ ครับ
มนุษย์ถึงเก่งขนาดไหนก็ตามก็ต้องพึ่งพาอาศัยมนุษย์ด้วยกัน
พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมว่าฮะ
ภูมิปัญญาคนโบราณเนี่ยลึกซึ้งมากเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า
ประเทศไทยนะ พื้นที่ดี วิถีชีวิตดี ครับ ครับ
ภูมิปัญญาดี ครับ ชีวิตจึงจะมีสุขยั่งยืน
โอ้โหไทยแลนด์ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับภาพความยิ่งใหญ่ของการไหลเรือไฟ
ที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว แต่ละอำเภอเขาขนเทคนิคมาโชว์กันขนาดไหน